ยังอยู่ที่พื้นที่จังหวัดปฐุมธานีดูน้ำท่วมบ้านแล้ว

เป็นโรงเรียนของสามีคุณนุ้ยสุจิรานั่นเองนะคะ
นี่คือภาพของห้องประชุมใหญ่ค่ะ
เจ้าของชื่อว่าคุณปอนคุณปอนบอกว่าในพื้นเพิ่งปูเลยนะ
เตรียมเปิดเทอมใหม่หนึ่งพฤศจิกายนไม่น่าได้ใช้อะค่ะ

แล้วแคปชั่นภาพนี้ก็คือเอาไม่อยู่แล้วน้ำเหนือรอบนี้
ก่อนหน้านี้คุณปอนเขาก็จะคอยโพสต์อัปเดต
เริ่มจากน้ำที่บุกมาจากด้านหลัง
ด้านหลังของโรงเรียนติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
คุณปอนบอกว่าน้ำมันมาทางคลองตีล้อมเข้ามาในสวนย่า
จนสองถึงสามวันที่ผ่านมาฝนตกหนักน้ำเริ่มคืบคลานท่วมเข้าโรงเรียน
และคุณปอนบอกว่าหนักสุดนะคะบุกมาที่หอประชุมแล้ว
ปูพื้นกระเบื้องใหม่ไว้ต้อนรับเปิดเทอมหนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
แล้ววันนี้เองคุณนุ้ยคุณปอนก็รีบประชุมด่วน
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมโรงเรียนด้วย
คุณนุ้ยบอกกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางจังหวัดไป

แต่สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้มันหนักจริงเอาไม่อยู่
ส่งผลกระทบให้มีความเสียหายหลายส่วน
ครอบครัวเธอเองก็ไม่เป็นอันกินอันนอนค่ะ
สามีต้องตื่นมาเช็คระดับน้ำตีหนึ่งตีสองทุกวันเลย

ค่ะ เราจะมีการนำแบบว่าเหมือนกับถุงทรายเนี่ยค่ะมากั้นแนวไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาคือเนี้ยเวลาเรามอนิเตอร์เนี่ยมอนิเตอร์แบบเหมือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะน้ำจะขึ้นสูงช่วงประมาณห้าทุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ของโรงเรียนกับแม่น้ำ
ก็คือเป็นผืนเดียวกันแล้ว อันนี้ก็เป็นห่วงนะคะเขายิ่งบอกว่าช่วงสัปดาห์
หน้าให้เตรียมจับตามีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นอีก
คือมันใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วค่ะตอนนี้

มีการยืนยันข้อมูลว่าระดับน้ำมันจะไม่เท่าปีห้าสี่จะไม่มาก
ขนาดนั้นแต่ว่าจะเป็นยังไงฝนมันจะมาอีกไหมพายุอีกเยอะไหม
ระดับเท่านี้ก็สร้างความเสียหายได้แล้วอะค่ะถ้าเป็นน้ำอะนะคะ